ดูภาพช้าครับขวางหน้าแล้วกวาดทิ้งครับ อพอแยกออกมานี่ดูครับ ขวางหน้าตั้งไว้
ต้องเปลี่ยนไปครับ โอ้โหแล้วหลังจากนั้นครับ ทางด้านมังกรทอง
ก็ต้องชกสบายเลยครับเพราะว่าได้มาสองนับแต่ดู
ต้นยกนี่ทำได้นะครับชนะบิ๊กวัน
ทำได้ดีด้วยครับโดยเฉพาะจับจังหวะแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายครับ

นี่ครับฮิรันม้วนแผ่นดินอัดเข้าซอกแขนครับ

หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่น

The winner.
เบลูเทอร์เดอร์

ผลไม้ปลากัดยิม